ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะ
บนถนนแถวปราจีนบุรี คือถ้ามันจะเกิดจากการขับรถปาดหน้ากันอะไรกันเนี่ย ค่ะ
แล้วมาไล่ยิงกันอย่างนี้มันก็เกินไป นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
รถเก๋งคันหนึ่งไล่ยิงรถกระบะถนนสายสุวรรณสอนสามสิบสามนะครับ
จากอำเภอกบินบุรีปาจินบุรีมุ่งหน้าสะแก้ว
หลังเกิดเหตุทางรถกระบะเนี่ยได้จอดขอความช่วยเหลือที่แยกไฟแดง
เครืออุตสาหกรรมสหพัฒน์กบินบุรีนะครับสองทุ่มเมื่อวานนี้
นี่ฮะสพกบินบุรีก็ไปตรวจสอบกระบะคันนี้เนี่ยมากันสามคนพ่อแม่ลูก
คนขับนายประเสริฐนะฮะอายุสี่สิบมากับภรรยาชื่อนางสายชนอายุสามสิบ
แล้วก็ลูกชายอายุหกขวบ ทั้งหมดก็ตกอกตกใจนะครับให้การกับเจ้าหน้าที่นะ
หลังรถกระบะก็มีถังพลาสติกสีน้ำเงินบรรจุน้ำมันพืชนะฮะ
แล้วมีรูกระสุนปืนอยู่รูนึงทะลุไปถึงกระจกด้านหลังฝั่งขวาเข้าไปในรถนะฮะ
เป็นหัวกระสุนปืนจุดสามแปดหนึ่งหัวตกอยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับ
คือโชคดีมากที่หัวกระสุนเนี่ยไม่โดนเด็กชายวัยหกขวบนะครับ
คือเฉียดหัวไปนิดเดียวแม่เขาบอกตอนนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีที่กระสุนเข้ามาเนี่ย
ลุจากถังน้ำมันตรงนี้เข้ากระจกหลังตรงนี้เลยนะฮะ
คนขับภรรยาของคนขับนะครับบอกว่าขับรถมาจากกรุงเทพกันจะกลับบ้านที่อรัญญประเทศสะแก้ว
มาถึงจุดเกิดเหตุแถวสนามกอล์ฟนนทรีย์เนี่ยรถยนต์ฮอนด้าซีวิกทะเบียนจำได้คือหนึ่งเจ็ด
จำอักษรกับจังหวัดไม่ได้ขับตามหลังมาตอนนั้นก็บอกให้สามีชะลอหน่อยให้เขาแซงไป
แต่รถเก่งคันนี้ก็ไม่แซงสามีก็แซงไป รถเก่งคันนี้ก็แซงขึ้นมาประกบ
แล้วเห็นผู้ชายอายุสี่สิบนะผอมเป็นคนขับรถกระจกลงมา
แล้วก็มีเสียงปังปังปังดังขึ้นสามนัดทีแรกคิดว่าถูกก้อนหินเครื่องใส่
มารู้อีกทีคือกระสุนนะฮะแล้วก็มีรูอยู่หลังรถด้วยนะมีเศษกระจกร่วงใส่หัวลูกชายที่นั่งอยู่เบาะหลังด้วย
ตอนนั้นก็เลยบอกลูกบอกให้หมอบให้หมอบกันรถเก่งนี่จะมายิงซ้ำอีกนะครับ
เธอบอกเธอต้องตะโกนร้องสุดเสียงว่าในรถมีเด็ก ก่อนที่รถคันนี้รถเก่งคันนี้
จะขับฉีกเข้าซอยวัดสะขุดแล้วก็หนีหายไป

ตามมาหนูก็ตกอะไรอะพ่อเขาปลาก้อนหินเหรอหนูก็ว่าอย่างนี้
พอเสร็จหันไปดูเอ้ากระจกตรงนี้เป็นรูแล้วลูกหนูเล่นอยู่ตรงหลังเบาะ
ลูกนั่งลงพอดีเลย อ่าจังหวะนิดเดียวเองอะ ค่ะ
โกนบอกว่าอย่ายิงอย่ายิงในรถมีเด็กหนูตะโกนสุดเสียงเลยบอกอย่ายิง
ในรถมีเด็กอยู่หนูก็ทั้งกรี๊ดทั้งร้องแบบตะโกนบอกเขาแล้วเขาก็ขับไปเลยค่ะ
หนูก็เลยคว้าลูกมากอดไว้ข้างหน้าเสร็จแล้วทีนี้เขาก็ตีคู่ขึ้นมาแฟนก็พยายามสะบัดหลบ
ขยับไอ้หลบเขาอะใช่เขาพยายามจะยิงต่อใช่ทีนี้
เขาตีคู่ขึ้นมาข้างข้างด้านซ้ายแล้วก็ควักปืนออกมาจะยิงหนูบอก
อย่ายิงอย่ายิงในรถมีเด็ก หนูก็ตะโกนบอกเขา รถเก๋งคันนั้นยิงใส่มาสามนัดนะครับ
นัดแรกเนี่ยตอนตีคู่ขวากระสุนมันผ่านหน้ารถไปนัดที่สอง
ตอนนั้นรถเสียหลักนะยิงใส่กระจกหลังนะแล้วก็นัดที่สาม
เนี่ยยิงช่วงแซงซ้ายผ่านหน้ารถ คือลักษณะเหมือนกับ คือถ้าจะยิงขู่
เนี่ยเจ้าของรถกระบะเขาบอกต้องยิงนัดเดียวอะนี่ยิงสามนัด
นี่คือกะเจ้ากันถึงตายหรือยังไงนี่ฮะวันนี้ผู้เสียหายนำรถกระบะ
ที่ถูกยิงไปที่สพกบินบุรีนะครับ ไปให้เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์
หลักฐานเนี่ยตรวจเรื่องของวิถีกระสุนนะครับนายประเสริฐคนขับบอกว่า
คือเขาก็ขับมาตามปกตินะเขาก็เห็นรถเก่งคันนี้นี่แหละนะ
ตอนที่ช่วงขับออกจากปั๊มแล้วก็เจอกันข้างทาง
เขาจะขึ้นมาบนเลนเขาก็ยังเบี่ยงออกขวาให้ขึ้นมาได้
ขับอะไรกันไปเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปปาดอะไรกันตอนไหนนะ
เพราะเขาไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลยอยู่ดีคันนี้
รถเก่งเนี่ยก็ขับจี้มาเปิดไฟสูงใส่เลยแล้วก็ยิงใส่เลย
อยู่ดีก็ตามมาเฉยครับ
เราพยายามจะเอารถชิดหลายทางครับ

ไม่จอดครับก็ขับมาหาที่สว่างและจุดที่มีคนเยอะที่สุด
แล้วก็โทรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ มา ถ้า จับไม่ได้เขาก็เป็นภัยสังคม
ว่าถ้าจับได้เราก็ไม่ต้องมีคนอื่นมารับเคาะอีก
เขาอาจจะไม่ดวงดีเหมือนผมก็ได้

ตรีวินัยนุชชาภูมิครับการตำรวจภูทร
จังหวัดปราจินบุรีเนี่ยก็ลงมาตรวจสอบคดีด้วยตัวเองเลย
ที่สพกบินบุรีนะครับ
ตอนนี้ตำรวจคาดว่ามันก็จะมีอยู่สองสาเหตุ
หนึ่งก็คือเรื่องการขับรถปาดหน้ากัน
แต่ทางฝั่งผู้เสียหายเขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครบนถนนนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการรับซื้อน้ำมันพืชเก่า
อาจจะมีการตัดราคาอะไรกันหรือเปล่า
อาจจะมีคู่แข่งไม่พอใจมาดักยิงหรือเปล่า
อันนี้จะต้องตรวจสอบขยายผลต่อนะครับ
เราลงพื้นที่ไปแถวจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่อำเภอประจันตคามแล้วก็อำเภอกบินบุรีที่ปราจินบุรีนะฮะ
รวมทั้งจุดแยกไฟแดงตลาดหน้าแพนนะ
ที่ทางผู้เสียหายเขาจอดรถขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านแถวนั้น เขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับลองฟังดูหน่อยนะฮะ
อยู่ดีก็ตามมาเฉยครับ ครับ เราได้กดกระจกลงไปคุยลงไปว่าอะไรเขาแบบ เขาคุยกันว่าอะไรขับยิงกันมาแต่
เราก็ไม่รู้เขาพูดแค่นั้นนะอืม เห็นว่าตำรวจมาดูพื้นที่เยอะเลย โอ้ตำรวจเต็มเลยเขาว่า
งั้น เราก็ไม่รู้นะ รถวัยรุ่นก็มีมาแต่เขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนอะ เขาก็ขาย
ตอนนั้นเราคิดว่ารถชนใช่คิดว่ารถชนกันมันมันปกติแล้วผมก็เลยไม่ข้ามไป
แสดงว่าเส้นนี้มีรถชนกันบ่อย ก็บ่อยอยู่ครับ บ่อยอยู่ ตรงแถวไฟแดงนี่บ่อยอยู่ มันเกินไปนะถ้าไล่ยิง
มันมีพวกนักเลงนักเลงเยอะพูดง่ายนะถ้าไม่เคอร์ฟิวนะปกตินะเยอะ
ก็ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับกล้องวงจรปิดบนถนนสามสิบสามสุวรรณสอนเนี่ย
ตั้งแต่พื้นที่ประจันตคามถึงสี่แยกสามทหารกบินบุรีเนี่ย
พบรถต้องสงสัย วิ่งเข้าไปในซอยวัดสะขุดนะฮะ
คันนะแต่จะเป็นคันที่ทางผู้เสียหายเขาบอกหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะฮะกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าพอเขาบอกมีเด็กมีเด็ก
รถเก่งคันนี้ก็เลยขับเข้าซอยวัดสะขุดไป ค่ะ
ในช่วงเวลาเดียวกันกับเมื่อคืนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอคือมีสองคันที่ขับเข้าไป
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง ครับ นะคะ